มาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันต่อนะครับ
ก่อนหน้านั้นเราเคยพูดถึงปาริโอเขาใหญ่

นพิษจากโควิดไม่ไหวต้องปิดกิจการไปนะครับ
ว่านายทุนอุตสาหกรรมอาหารรายใหญ่ของไทยเตรียม
เตรียมเข้ามาซื้อกิจการของปาริโอเขาใหญ่แล้วนะครับ
คือสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โอ้โหแต่ก่อนดังมาก
คนไปเที่ยวเยอะแยะไปถ่ายรูปไปใช้บริการ
แล้วก็คนก็เงียบลงไปหน่อย
โควิดปิดคนนี่ไม่ไปเลยเพราะว่าเขาปิดนะฮะ
หลังจากโควิดมาก็ไม่รู้จะเปิดกิจการกันยังไงต่อ
ทีนี้ก็เป็นที่มาว่าปาริโอเขาใหญ่ปิดกิจการ
ด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนครราชศรีมา
ก็เร่งผลักดันแพ็คเกจกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของโคราชเหมือนกันนะครับ
หลังกระแสปิดสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อแห่งนี้
นี่แหละครับก็เป็นกระแสข่าวออกมา
โซเชียลก็มีการแชร์กรณีปาริโอเขาใหญ่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็รอกลุ่มทุนกลุ่มใหม่เข้ามาร่วมกิจการเข้ามาควบกิจการ
ก็สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัด
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เคยแวะเวียนไปเที่ยวชมเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะจริงแล้วพอปาริโอเขาเปิดนะคุณ
คือแหล่งท่องเที่ยวข้างเคียงหรือว่าชุมชน
เขาก็ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวด้วย
นางรุ่งทิพย์บุกขุนทศผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานนครราชศรีมาเปิดเผยนะครับว่า
ปาริโอเขาใหญ่มีสัญญาณการปิดกิจการมาสักพักแล้วล่ะ
เพราะว่ามียอดขายยอดผู้ใช้บริการตกลงอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งจริงในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
อาจจะมีการปิดตัวลงของกิจการประเภทเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวหลายแห่ง
โรงแรมที่พักและสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะเริ่มมีการส่งสัญญาณออกมาต่อเนื่องนะครับ
ก็มันเริ่มมาตั้งแต่สถานการณ์การประบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็หลังจากนี้ที่หากยังไม่มีการฟื้นฟูเรื่องของเศรษฐกิจ
ขณะที่นายทวิสันโลนานุรักษ์อดีตเลขาธิการหอการค้าภาคอีสาน
บอกว่าเมื่อมีข่าวว่าปาริโอเขาใหญ่ปิดกิจการลงนะฮะ
ทำให้หลายคนก็ช็อกกับข่าวนี้
เนื่องจากปาริโอเขาใหญ่เปิดกิจการมาอย่างยาวนานกว่า สิบเอ็ด ปี
และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในความทรงจำของผู้ที่มาเที่ยวเขาใหญ่ไปแล้วนะฮะ
โดยขายพ่วงกับโรงแรมจุลดิตด้วยมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท
และครั้งนี้เองนะครับก็มีข่าวว่าเจ้าสัวอุตสาหกรรมอาหารสัตว์รายใหญ่ของไทย
คงเดากันออกนะว่าเป็นใครนะฮะแล้วก็ กิจการไหนนะฮะ
กำลังให้ความสนใจจะซื้อต่อนะครับ
การท่องเที่ยวกลับคืนมาสู่ภาวะปกติแล้ว
เขาใหญ่จะเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวยังคงจะไปพักผ่อน
เศรษฐกิจก็กลับมาบูมได้ไม่ยากนักนะครับ
คือหลังจากที่มีการผ่อนคลายในเฟสต่างผมว่านะเขาใหญ่
ก็มีคนเริ่มทยอยไปเที่ยวกันเยอะแล้วนะ

แต่ว่าพวกสถานที่ท่องเที่ยวยังฟื้นยากอยู่

สถานที่ท่องเที่ยวที่คนเขาจะไปหลังโควิด

มักจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รถขับไปได้
บางทีคืออาจจะไม่ค่อยอยากใช้บริการรถสาธารณะ

เพราะฉะนั้นที่เขาใหญ่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทาง

ใช่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกกิจการนะฮะ